วันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งเป็นวันหยุดยาวสัปดาห์นี้นะคะ
เชื่อว่าใครหลายคนวางแผนเดินทางไปท่องเที่ยวหลายพื้นที่หลายจุดเลย
ภูเขาบางคนก็ชอบภาคใต้ก็จะต้องมีคนเตรียมแผนจะไปนี่นะคะ
อยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนค่ะ
จมน้ำที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้เอง

สวยงามค่ะน้ำใสมากด้วย แบบนี้นะคะ

แล้วก็ด้านสองข้างจะเป็นลักษณะคือเป็นหน้าผา
แล้วตรงนั้นมีจุดชมปาการังด้วย
นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนรายหนึ่ง
ว่ายน้ำออกไปเพื่อไปดูปากการัง
แต่ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ

จะต้องไหว้ออกไปช่วยห่างจากชายหาดประมาณยี่สิบเมตร
และนำตัวมาบนชายหาดเพื่อปฐมพยาบาลต่อเบื้องต้น
แบบนี้นะคะจะเห็นว่าช่วงที่นำขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยได้ส

นี่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบุขรณีจังหวัดกระบี่นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งนะคะ
ทราบชื่อภายหลังชื่อว่านางสาวเซียงทงชู
อายุ ยี่สิบสาม ปีชาวจีน

ขณะที่ไหว้ดูปากการังด้านหน้าหาด
ห่างออกจากชายฝั่งประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่เร่งไหว้ออกไปช่วยเหลือนะคะ
สามารถนำตัวขึ้นมาที่ฝั่งได้นะคะ
แล้วก็เร่งประถมพยาบาลบนชายหาด
ตอนนั้นที่พอมาถึงชายหาดแล้ว
นางสาวเสียงมีอาการหมดสติ

ตอนนี้อาการของนางเสาเสียงปลอดภัยแล้วนะคะ

เบื้องต้นคาดว่านักท่องเที่ยวคนนี้
จะมีอาการเป็นตะคริวในช่วงที่ว่ายน้ำ

ประกอบกับไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ

มันก็ดิ่งลงน้ำไปเลยนะคะ
ไม่คือสิ่งที่เธอทำ

ซึ่งเขาบอกว่า จะมีการประกอบ อย่างต่อ เนื่อง ทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำ ค่ะ

ปลอดภัยของท่าน กรุณาสวมชูชีพทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำค่ะ อ่า
ฉันก็ไม่ได้อะไรก็คือเข้าใจความหวังดีของเจ้าหน้าที่

เขาอาจจะฟังภาษาไทยไม่ออก

ก็ให้มีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษ
ให้ครบ ใช่ค่ะ ครบไปเลยดีกว่านะคะ
แล้วก็ประกาศนะคะอย่างต่อเนื่องด้วย
เฉพาะช่วงนี้นะคลื่นลมค่อนข้างแรงนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม
การประกาศแบบนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม

ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลได้ทัน
จากแต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เกาะห้องเยอะ
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่เองก็จะต้องเพิ่มมาตรการเข้มงวดขึ้น
โดยเฉพาะคำสั่งที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ
สวมเสื้อชูชีพก่อนลงน้ำทุกครั้งค่ะ
นี่ก็คือเจ้าหน้าที่เขาเดินมาแจกเสื้อให้ด้วยนะ
สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ เพื่อความปลอดภัย